ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัดและความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึง
หนึ่งล้านบาท เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
คุณผู้ชมครับคำว่าหัวหน้าครอบครัว
หมายถึงผู้นำครอบครัวที่ต้องพาสมาชิกในบ้านให้อยู่รอดปลอดภัย

สำหรับครอบครัวที่มาในรายการของเราวันนี้นะฮะ
จากหัวหน้าครอบครัวจะต้องต่อสู้กับความยากจนแล้วเนี่ย
เขายังต้องรับมือกับภัยธรรมชาติที่ไม่อาจควบคุมได้
ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
ทุกวันนี้ผมเป็นห่วงลูกเมียของผมมากที่ต้องมาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้

ผมอยากจะมีเงินมาซ่อมแซมบ้านให้มั่นคงแข็งแรง
เพื่อจะให้ครอบครัวผมจะได้อยู่ปลอดภัย
ทุกวันนี้ผมก็รับจ้างกรีดยางอยู่
รายได้ก็ไม่แน่นอนนะครับ
พออาตุ้มผมก็ไปกรีดยางอีกนะครับ
ทุกวันนี้ผมก็ทำงานหนักมากนะครับ
เพื่อจะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ
ไปกรีดยางครับ กรีดกรีด

เคยลำบากไม่มีรายได้ที่จะซื้อกับข้าวให้ลูกกิน
เก็บผักบุ้งหน้าบ้านมาปัดให้ลูก
วันที่ไม่มีไม่มีงานนะครับ

มีอะไรก็กินอย่างนั้นไปครับ

ผมอยู่บ้านนี้มาสามปีสี่ปีนะครับ
น้ำก็มาเกือบทุกปีเลย
บางปีก็หนักบางปีก็ไม่หนัก
แต่ปีล่าสุดนี้ก็หนักกว่าทุกปีเลย

อยู่ๆมันก็มามาเยอะมาเลย
ในชีวิตผมก็ไม่เคยเห็นน้ำที่มาแรงอย่างนี้เลยครับ
คืนนั้นตกใจตื่นแฟนมาบอกว่าน้ำป่ามาเยอะมาก
ให้รีบเอาลูกแล้วก็เก็บข้าวของ

หลังจากอาทิตย์นั้นก็น้ำก็ เริ่มลดลงครับลดลงจนจนเอง
แล้วก็เหลือแต่ ขี้โคลนอะไรทั้งนี้ที่ติดอยู่ก็ผมก็กลับมา ทำความสะอาดครับ
ไปขนน้ำมาจากที่อื่นเพราะน้ำไม่มีครับน้ำที่ใช้อยู่ทุกวันมันก็ขาด
ตอนที่บ้านผมน้ำท่วมข้าวของพังเละเทะหมด
ผมกับพี่แม็กซ์ต้อง ไปเข็นน้ำจากลำตาลมา ล้างบ้าน
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งนะครับผมจะเอามาปรับปรุงบ้านให้ดีกว่าเดิม

น้ำมาน้ำจะมาข้างหลัง มันจะไม่ไม่ท่วมอีกนะครับ
ถ้ามีเงินเหลือครับผมก็จะเก็บไว้ เป็นทุนของลูก
ครับเขาจะได้เรียนสูงๆนะครับจะไม่ลำบากเหมือนผมอีก
บางทีมีปัญหาครอบครัวเนี้ยครับคือการเงินใช้ไม่พออะไรเงี้ยครับคือ
ก็มีปัญหาบางทีก็โต๊ะเวลาทำงานก็ได้มาไม่พออย่างนี้ครับ
เขานึกถึงลูกครับเห็นหน้าลูกก็เออ
ถ้าไม่มีเราเขาจะอยู่ยังไงอย่างนี้ครับ
ผมก็มีแรงฮึดสู้กันอีกครับต่อไปครับ
ผมก็อยากเรียนสูงๆครับจบไป อยากเป็นนักฟุตบอลครับ
อยากมีรายได้เยอะๆครับ จะได้ เลี้ยงพ่อแม่และครอบครัวครับ
ผมอยากเรียนสูงๆผมอยากเป็นสถาปนิก
เรียนจบจะได้มาสร้างบ้านให้พ่อแม่ สวยๆ
นี่แหละครับคุณผู้ชมภัยจากธรรมชาติ
บ้านที่ไม่มีความปลอดภัยในชีวิต
บ้านที่ยังขัดสนและขาดแคลน
แต่ผู้ชายคนนี้ครับก็สู้ทำทุกวิถีทางอย่างไม่มีวันพักผ่อน
เราไปพบกับครอบครัวของพ่อแดงจากจังหวัดตรังกันครับ

น้ำน้ำป่ามันท่วมมากถึงเอวเลยเหรอพี่

ก็เกือบทุกปีครับที่อาศัยอยู่ในบ้าน พอหน้าหน้า
ตอนหน้าฝนมาทุกปีเลย

น้ำป่ามามันน่ากลัวขนาดไหนอะพี่?
ครับก็ผมก็ได้ ได้ยินเสียง ดังอยู่
ทางหลังบ้านก็ออกมาดู
เห็นบอกว่ากระเตงลูกออกจากบ้านกันเลยเหรอ?

ก็เก็บที่นอนกับเสือแล้วก็ลูกค่ะ
ช่วงเวลาที่มันมาคือมันมายังไงแล้ว
น้ำมันขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นมาเลยอย่างนี้เหรอ
มาทีเดียวเยอะมาเลยครับ
มาถึงเลยหัวเข่าขึ้นไปเลยอย่างนี้เหรอ?
มาจนกำแพงหลังบ้าน
สูงขนาดไหนวันนั้นน้ำที่มาเนี่ย
เห็นบอกต้องลุยลุยน้ำกันเลยอะลุยออกมาจากบ้าน

พอออกมาถึงเห็นน้ำมาก็ วิ่งเข้าไปบอก
ลูกกับแฟนที่นอนอยู่ก็
กว่าจะตื่นเก็บของน้ำก็เข้ามาเรื่อยๆในบ้าน
ก็แค่นี้แล้วได้ออกจากบ้านกัน

ไปยืนตากฝนกันด้วยฝนก็ไม่หยุดตกนะครับ
แล้วข้างบ้านเราไปขออาศัยเขาไหม?
ครับก็พาลูกไปอาศัยอยู่ที่ข้างบ้าน
นานไหมครับกว่าจะกลับเข้าบ้านได้
ก็หลายวันอยู่ครับก็เกือบอาทิตย์

เห็นบอกว่าตอนที่น้ำป่ามาลูก ของไปหมดเลยเหรอ?

อะไรไปบ้างของของหนูอะ
มีรองเท้ากับเสื้อผ้า
เห็นบอกว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่หนูรักมาก

ใช่ครับไปหาก็เจอข้างหนึ่งครับ

รองเท้าคู่นี้ได้มายังไงลูก
ก็สะสมเงินซื้อเองครับแม่ช่วยด้วย

รักมันมากใช่ไหมลูกรองเท้าคู่นี้

อยากสร้างบ้านให้พ่อแม่
เห็นในเรื่องราว ทำบ้าน เป็นบ้านกระดาษ
ดูว่าบ้านของเราในอนาคตต้องเป็นแบบนี้
แม็กซ์แล้วลูกโตขึ้นอยากเป็นอะไร?
อยากเป็นนักฟุตบอลครับ

เพราะจะได้มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวครับ
อยากทดแทนพ่อแม่ด้วยครับ
ก็ทุกวันนี้เห็นบอกว่าพี่แดงนี่นอกจากทำงานหนักแล้วเนี่ยนะครับ
มีทำก่อสร้างด้วย

ก็ตอนเช้ากรีดยางเสร็จ
กรีดยางเสร็จแล้วก็ไปต่อก่อสร้างอย่างนี้เหรอฮะ

กรีดยางนี่กี่โมงถึงกี่โมงพี่แดง
กรีดยางก็สามทุ่มสี่ทุ่มก็ลงกรีด
แล้วก็เสร็จก็ประมาณเจ็ดโมงเช้า
บางทีก็ให้แฟนไปช่วยเก็บน้ำยางผมก็ไปทำงานก่อสร้าง

บางทีก็ตอนเที่ยงพักผ่อน
สักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอย่างนี้ครับ
พอค่ำก็เตรียมตัวก็กรีดยางอีก
เห็นในในภาพชีวิตนั้นนะครับที่บอกว่า
เคยกรีดยางแล้วก็เคยฟุบเป็นลมไปเลยเหรอ
ไม่ไม่สบาย ไม่ แฟนก็บอกให้ให้พักนะเขาจะ แล้วได้ไปหาหมอไหม
ไปทำเอง ก็แล้วทำไมเราไม่พักล่ะครับ ที่ไม่ไปหาหมอเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเงินที่จะรักษาด้วยป่ะ?

กลัวว่าพอไปหาหมอแล้ว
บางทีหมอก็จะให้พักผ่อน
นอนอะไรอย่างนี้ที่โรงพยาบาล
ผมก็กลัวว่า เดี๋ยวไม่มีใคร
อาตมาถึงเนี่ย
ฝืนร่างกายแบบนี้บ่อยไหมพี่แดงถามจริง บ่อยครับ

ครัวครับ พอลูกไม่มีจะกิน

มีอะไรคือให้ลูกและเมียอิ่มท้องก่อน
อาการเขาเป็นยังไงมีไข้

ก็เย็นมากหนาวมากที่สุดเลย
วันนั้นมันอากาศหนาวด้วยเป็นไข้ด้วยเรา จะช็อกนะวันนั้นน่ะ
พี่แมวพี่แมวว่าพี่แดงเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยมาก
มีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชายที่แสนดีคนนี้
รักมากที่สุดค่ะแต่ไม่เคยบอกเขาค่ะ

ยังเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะยังรักเหมือนเดิม
รักมากกว่าเดิมค่ะ เพราะเขาดูแลครอบ
เป้าหมายที่เรามาเกมต่อชีวิตวันนี้ครับ
จริงแล้ววิกฤตของบ้านเราคืออะไร?
น้ำมันท่วมทุกปี
ให้มั่นคงแข็งแรงครับเพื่อให้ลูกเมียจะได้อยู่สบายครับ
แล้วถ้าวันนี้ได้เงินทุนสักก้อนเนี่ย
พ่อคิดว่าจะเอาทุนนี้
ไปทำอะไร สร้างบ้านปรับปรุงบ้านก่อนครับแล้วก็

ก็จะเก็บไว้ให้ลูก
ถ้าได้ทุนไปขอไปปรับปรุงเรื่องบ้านก่อน
แล้วก็เป็นทุนการศึกษาของลูก
วันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวชีวิตนะฮะขอให้โชคดี
คุณผู้ชมครับไม่มีคำว่าสายหากเรายังมีลมหายใจ
ซึ่งนั่นเท่ากับว่าเรายังมีโอกาสที่จะสร้างความฝัน

และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้ครอบครัวของพ่อแดงนะครับ
ขอใช้โอกาสในรายการของเรา
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของพ่อแดงนะครับ
ให้สามารถพิธีโจทย์ทั้งสี่ข้อ
ให้สำเร็จกับคำถามที่ใช้ความถนัดและความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัวช่วงหน้ามาลุ้นล้านกันนะครับ

เริ่มจะไปแล้วครับ
สวัสดีครับ